ส่วนที่สงขลามีการจับใบกระท่อมล็อตใหญ่เลยนะคะ

อยู่ในกล่องพัสดุหนึ่งร้อยสิบสี่ใบ

ตำรวจเขาก็ไปรวบมาได้หมดเลยเนี่ยค่ะ

รวมน้ำหนักแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสามกิโลกรัม
ถูกบรรจุแยกไว้ในกล่องพัสดุหนึ่งร้อยสิบสี่ใบ

ปรับรามยาเสพติดตำรวจภูทรหาดใหญ่
จังหวัดสงขลาก็ตรวจยึดมาได้หมด
ไปยึดได้ที่บริษัทขนส่งสินค้าแห่งหนึ่ง

หัวหน้าชุดบอกว่าผู้ที่นำกล่องพัสดุมาส่งเนี่ย
ไหวตัวทันว่ามีเจ้าหน้าที่จับตาอยู่ก็เลยหนีไปได้
แต่ตำรวจเองเนี่ยนะคะมีข้อมูลทั้งผู้ส่งทั้งผู้รับเอาไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวจะมีการขยายผลไปยังผู้เกี่ยวข้อง
กับใบกระท่อมล็อตใหญ่นี้แน่นอน
เบื้องต้นตำรวจคาดการณ์ว่ากลุ่มผู้ค้าใบกระท่อมเนี่ย
น่าจะใช้ช่องทางออนไลน์โซเชียลมีเดีย
อาจจะเป็นการเปิดกลุ่มซื้อขายทางออนไลน์
แล้วก็ค่อยแพ็คใบกระท่อมใส่กล่องพัสดุเตรียมส่งให้แบบนี้
หลังเนี่ยเราเห็นมีการซื้อขายยาเสพติดซื้อขายของผิดกฎหมาย
ผ่านทางออนไลน์เยอะขึ้นแล้วก็ส่งปรายศนีย์กันโต้งแบบนี้เลย
มันก็ง่ายมากขึ้นนะเนอะแต่ตำรวจเขาก็สามารถสืบแล้วก็จับกลุ่มได้นะครับ